เรื่องที่ผู้หญิงเวลาเข้าห้องน้ำต้องระวัง

ระหว่างที่เธอนั่งทำธุระอยู่เธอก็ต้อง
มองซ้ายมองขวามองล่างมองบนใช่ไหม

คลิปเหตุการณ์นะครับ เห็นนะแล้วเขาไม่มีอะไรแล้ววิ่งหนีทำไมฮะฮะไม่มีอะไรวิ่งหนีทำไม เข้าผิดแล้วมึง
ทำไมคะ กูเห็นนะ กูมองขึ้นไป ผมส่องอะไรวะ

มึงเข้าผิดกูเห็นหัวมึง เอาพี่ถ้าไม่

ขอตัวครับ เอ้าถ่ายคนหน้า

ทำงานต่อแล้วไง
ต่อแล้วไง ทำงานอยู่ไหน แจ้งตำรวจเลยค่ะ

จับกลุ่มตัวก็ถ่ายคลิปแบบนี้

จะถึงพื้นอยู่แล้วนะฮะ
คือเป็นการจับได้แบบขนังคาเขาเลย

ผมขอโทษนะไม่ได้คิดจะมาแอบดู

ห้องน้ำนี้ผู้ชาย ผู้ชายอยู่หรือเปล่าอย่างนี้เหรอ?

หน้าห้องน้ำเขาก็มีสัญลักษณ์ติดอยู่ไหมคะ

เข้าผิดเข้าไปปุ๊บมันจะมีโถปัสสาวะผู้ชายอยู่อยู่แล้ว

แหม เออ

ก็วิ่งออกมาเลยมาถ่ายคลิปนี่แหละฮะ

เมื่อวานนี้เองที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง

ที่จังหวัดนครราชศรีมา
ไม่รู้ว่าทำมาบ่อยแค่ไหนแล้ว

เรียกแฟนคนร้ายก็คงตกใจเหมือนกัน
ได้ยินเสียงกระโดดลงจากชักโครก

นะคือเขาขี่รถจักรยาน

แล้วก็มีจักรยานยนต์พ่วงข้างด้วยนะครับ
ชายคนนี้อ้างว่าทำงานอยู่ที่ตลาดย่าโมต้องรีบไปทำงานต่อพยายามขอโทษเนี่ยยกมือไหว้ขอโทษขอโทษหลายรอบเหมือนกันไม่ให้เอาเรื่องแต่เธอก็แบบว่าคืออยากให้เข็ดหลาบอะ ไม่อยากให้ทำแบบนี้กับค่ะอืม
ผู้หญิงคนอื่นอีกก็เลยให้แจ้งตำรวจดำเนินคดี
แล้วก็ลงโทษก็คือแค่ปรับตามระเบียบของกฎหมายไป
ส่วนคลิปนี้ก็อีกคลิปหนึ่งแล้วกันไปดูคลิปอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชม
นี่ สวีทหวานเชียว เอ๊ะยังไงนี่มันรถนะเนี่ย

รถทัวร์สิ แม้ดูดดื่มต้องขออนุญาตเบอร์ภาพนะ
เป็นการสวีทหวานโรแมนติกแต่ว่ามันไม่ค่อยถูกที่ถูกทางนะ
มันเป็นรถทัวร์คุณผู้ชมคือคนข้างข้างเนี่ยผู้โดยสารเขานั่งอยู่เต็มไปหมดเลย
แล้วคันนี้ก็มีเด็กนั่งอยู่ด้วยดูมือผู้ชายแล้วดูใบหน้าเขากำลังทำอะไรกันอยู่
คือคนเขาก็ทนไม่ไหวก็ถ่ายคลิปนะฮะแล้วเธอก็ไม่ได้บอกว่าเธอขึ้นรถทัวร์สายใดไปที่ไหนยังไง
แต่ว่าความยาวคลิปนี้สี่นาทีครึ่ง

อยู่อย่างนี้ฮะ ก็จูบกันอยู่แบบนี้แหละ จูบกันนัวเนียกันก็ไม่ได้หันหน้าไปทางอื่นเลยนะ
ไม่ได้แคร์โลกว่าผู้โดยสารคนอื่นเขาทำยังไงกันอยู่นะฮะแล้วคนโพสต์ก็ระบุข้อความสั้นว่า
ถ้าจะขนาดนี้ลงไปเปิดห้องดีไหม เอออันนี้รถทัวร์นะครับ
ทางด้านของทนายความเขาออกมาพูดถึงเรื่องของข้อกฎหมายหลายคนก็สงสัยเอ๊ะแบบนี้มันผิดหรือเปล่า
กฎหมายเขาว่ายังไงกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
บอกว่าทั้งคู่อาจจะมีความผิดเหมือนกัน
เป็นความผิดตามกฎหมายอาญามาตราสาม

พฤติกรรมอันควรขายหน้าต่อหน้าธารกำนัน
โดยเปลือยเปิดเผยร่างกายหรือกระทำการลามกอย่างอื่น
มีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
อันนี้ก็เรียกว่าการทำขายหน้าต่อธรกำนัน

นะครับเพราะว่าแหมก็มาจูบมาล้วงกันแบบนี้
มันก็ไม่เหมาะไม่ควรบนรถทัวร์นะครับ
ลงดีกว่าเปิดห้องแล้วค่อยนั่งรถไปต่อดีกว่า